มันเป็นการไปดักคอพักเพื่อไทยก็มี

คือตกลงอยากให้เพื่อไทยเขาจัดตั้งรัฐบาลเสร็จหรือไม่เสร็จอย่างไร
อยากให้คุณทักษิณกลับบ้านหรือไม่กลับบ้านยังไง
คือเหตุที่พูดเนี่ยดูเสมือนว่าดักเนี่ย
เพราะผมไม่ต้องการให้เขาไปทำอย่างนั้น
อย่างแรกก็คือพูดเรื่องการตระบัดสัตว์ข้ามขั้ว
ซึ่งผมเองก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องถึงจุดจบ
เป็นการปิดฉากตระกูลชินวัตร
แต่มันต้องสังเวยกับวิกฤตของประเทศ
ที่ประชาชนออกมาเต็มท้องถนน
แล้วก็ท้ายที่สุดเมื่อเขาพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วยเนี่ย
ประชาชนอีกฝ่ายก็ไม่ได้เอานายกทักษิณนะ
ทั้งสองฝ่ายก็จะมีเหตุเผชิญหน้า
และท้ายที่สุดก็จะปิดฉากด้วยการคืนอำนาจให้กับทหาร
ซึ่งจะขอเวลาอีกไม่นานกันอีกรอบหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีอคติเป็นการส่วนตัว

หันหลังเลย ไม่ได้มีความโกรธแค้นมีความติดใจอะไรคุณทักษิณ
ผมปล่อยวางในชีวิตอยู่แล้วนะครับก็คือหมายความว่า
หลังจากที่ผมหันหลังผมก็ให้เหตุผลชัดเจน
ว่าจะผมไม่หันกลับไปอีก และเมื่อผมออกมาจากพรรคเพื่อไทย
ผมก็ไม่สังกัดพักการเมืองใดเห็นที่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้ไปช่วย
หาเสียงพักการเมืองใดไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียง
ก่อนหน้านี้นายกทักษิณตอนผมออกจากคุกรอบก่อนนู้น
ให้ไปช่วยพรรคเพื่อชาติท่านนายกทักษิณไม่บอกผมก็ไม่ไป นะครับ
มาครั้งนี้เฉกเช่นเดียวกันก็คือหมายความว่า
ไม่ได้ไปช่วยพรรคการเมืองใด และไปเลือกตั้งกาช่องที่ไม่ประสงค์จะเลือกใครนะ
ดังนั้นจึงไม่ได้มีความเป็นอคติหรือเลือกข้างใดๆทั้งสิ้น

ดีใจเสียใจหรือเฉยหรืออะไรยังไง
ผมไม่เชื่อจนกว่านายกทักษิณจะมายืนอยู่ในผืนแผ่นดินไทย

ไม่ใช่รู้สึก เพราะเรื่องการ

ไม่เชื่อเลยเพราะว่าการประกาศกลับบ้านของนายกทักษิณเนี่ย
ทั้งโดยเปิดเผยในที่สาธารณะนะครับหรือว่าพูดเป็นการส่วนตัวเนี่ย
ผมนี่ได้ยินเกินกว่ายี่สิบครั้งแล้ว
และเรื่องการประกาศการกลับบ้านท่านพูดเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์
คือถ้าถ้าตามที่สื่อมวลชนเข้าไปนับไล่เลียงมาดูเนี่ย
เมื่อวานเนี้ยที่ประกาศเนี่ยเป็นครั้งที่สิบเก้า

แต่ว่าที่ไม่ประกาศเป็นทางการอีก
ใครไปพบก็บอกว่าจะกลับบ้าน
และทุกครั้งเนี่ยนะครับ มันจะมีการดิวเข้าไปเกี่ยวข้องกันโดยตลอด
ข่าวดีมันจะมาจนกระทั่งวันสุดท้ายที่จะกลับ
หมายความว่าความเป็นนายกทักษิณเนี่ย
เห็นว่าเก่งเรื่องเศรษฐกิจเก่งเรื่องอะไรนะ
แต่หูนี่เบาที่สุด
และเสร็จแล้วเนี่ยนะครับข่าวดีจะมาทุกวันเรื่องการกลับบ้าน
แต่วันสุดท้ายจะเป็นข่าวไม่ดีเสมอ

ก่อนนายกทักษิณจะออกนอกประเทศรอบนี้
ก็ระดมความคิดเห็นของแต่ละคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเนี่ย
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไปให้ความเห็นกับนายกทักษิณต่อหน้า

ตอนที่กลับเข้ามาแล้วมีกราบแผ่นดิน

แล้วปีห้าหนึ่งคุณทักษิณบอกจะขอไปดูโอลิมปิกที่จีน

ตอนนั้นคือคุยกันก่อน ถูกต้องนายกทักษิณก็ระดมความคิดเห็น แล้วก็แยกกันเป็น อ่า
คนคน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมบอกนายกทักษิณว่าช่วงที่รอคำตัดสินของศาลเนี่ย ว่าท่านอย่าได้หนี ถ้าคำพิพากษาจำคุก ครับ
ท่านเดินเข้าคุกอย่างสง่างาม ท่านนี่ใหญ่กว่าคุกอยู่แล้ว
คุกขังท่านในพศนั้นเนี่ยคุกก็จะแตก
และกระบวนการประชาธิปไตยของประชาชนจะแข็งแรงเป็นนิรันดร์
แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ ทุกเสียงก็ว่าได้
ว่าติดคุกวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว เพราะฉะนั้นจะไปติดคุกไม่ได้
ท้ายที่สุดท่านเชื่อว่าติดคุกวันเดียวและถูกฆ่าตาย
นะครับเช่นว่าเขาจินตนาการว่า ฝ่ายฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ปล่อยไว้แน่
หรือว่าพวกที่เกี่ยวข้องกับสงครามยาเสพติดไปฆ่าญาติพี่น้องเขา
ตอน ที่เป็นรัฐบาลไทยรักไทย อ่า หรือแม้กระทั่งสาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ตายกันเป็นเบือนั้น
อาจจะไปลงมือปฏิบัติการกันในคุกก็ได้ ก็จินตนาการกันไปใหญ่
สรุปความว่าติดคุกวันเดียวก็ตายแล้ว แม้ตอนนั้นจะเป็นช่วงรัฐบาลของพรรคพลังประชาชน
ถูกต้องแล้วก็ท้ายที่สุดท่านท่านตัดสินใจ ที่จะต้องเดินทางออกนอกประเทศ
วันไปผมก็ไปส่ง นะครับและต่างกรรมต่างวาระก็เจอกันบ้าง ครับ
นะครับที่ต่างประเทศไม่ว่าข้างบ้านหรือประเทศไกลก็ตาม
แล้วทุกครั้งเนี่ยนะครับคือท่านต้องการจะกลับประเทศไทยโดยไม่ต้องติดคุกไง
คำว่ากลับประเทศไทยอย่างโดยเท่ๆโดยเท่ๆที่ว่าคือไม่ต้องติดคุก
จนกระทั่งนำพาไปสู่พรบสุดซอยอันเป็นเหตุของการถูกยึดอำนาจ
และประชาชนเสียโอกาสไปถึงเก้าปีในวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
การประกาศกลับมานะครับของนายกทักษิณในวันที่สิบ
ผมจะเชื่อเมื่อตัวท่านยืนอยู่ในประเทศไทย เพราะที่ผ่านมาที่พูดเป็นทางการเอา สิบเก้า ครั้งเอาโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณสำหรับการ
ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ